สวัสดีคุณผู้ชมครับ มาติดตามรายการรวยหุ้นรวยลงทุนนะครับ
เรามีเรื่องราวของการลงทุนและการบริหารจัดการเงินทองมาฝากคุณผู้ชมกัน
ก่อนหน้านี้ครับเราพูดกันเรื่องของการวางแผนการออมและการลงทุนกันมาอย่างต่อเนื่อง
แต่จริงๆแล้วเนี่ยนะครับเรื่องของการบริหารการเงิน
สิ่งที่สำคัญและก็ขาดไม่ได้อีกอย่างหนึ่งก็คือ
เรื่องของการใช้จ่ายให้มีประสิทธิภาพ
เดี๋ยววันนี้ไปพูดคุยกับนักวางแผนการเงินในเรื่องนี้กัน
ส่วนช่วงนี้ไปติดตามกันก่อนกับช่องทางต่างๆที่สามารถติดตามรายการรวยหุ้นของเราผ่านระบบออนไลน์ครับ ทั้งทาง Facebook พิมพ์คำว่ารายการรวยหุ้น กดไลค์และ Follow จะได้ไม่พลาดทุกข่าวสารด้านเศรษฐกิจและการลงทุน หรือจะเข้า YouTube พิมพ์
เพื่อติดตามรายการย้อนหลัง อย่าลืมกด subscribe จะได้ติดตามรายการแบบทันท่วงทีไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนก็ตาม หรือถ้าชอบคุย ไลน์ เพียงสแกน คิว อาร์ Code หรือเพิ่มเพื่อน โดยค้นหาชื่อ แอทรวยหุ้น เพื่อสร้างความมั่งคั่งไปกับพวกเรา สาม คน
ในรายการรวยหุ้นรวยลงทุน
มาติดตามช่วงเส้นทางลงทุนกับกองทุนบัวหลวงนะครับ
เรามีเรื่องของการบริหารจัดการเงินทองที่น่าส
ใจมาพูดคุยกันเช่นเคย
ก่อนหน้านี้นะครับพูดคุยเรื่องของการออมและการลงทุนนะครับ
จริงๆแล้วการบริหารการเงินเนี่ยมีหนึ่งภาคส่วนที่สำคัญ
ก็คือการวางแผนการใช้จ่ายนั่นเอง

หาเงินมาได้การออมก็สำคัญ
แต่จริงๆแล้วเนี่ยรายจ่ายเรื่องของการบริหารจัดการ
ก็น่าจะเป็น part ที่มีความสำคัญไม่น้อยไปกว่ากันนะครับ
ถูกต้อง เพราะว่าถ้ามองดีๆ หาได้

จะได้รู้ว่าเหลือใช้เท่าไหร่นะคะ

เอาไปลงทุนตาม สไตล์ของตัวเองด้วย ครับอืม

เท่าที่คุณอรพันธ์เห็นนี่เป็นยังไงกันบ้างครับ
อันนี้ต้องเรียกว่ารายได้หามาเท่าไหร่ก็ไม่พอนะคะ ครับ
เขาเรียกว่ารายจ่ายเนี่ยจริงๆจ่ายได้ไม่อั้น

แต่ว่าสิ่งที่เราเนี่ยจะต้องกระตุกแล้วก็ฉุกคิด
กลับมาต้องดูก่อนค่ะว่าเราจะจ่ายอะไรออกไปเนี่ย
มันใช่สิ่งจำเป็นหรือเปล่า
หลาย ๆ ครั้งอาจจะไม่จำเป็น
เจอแค่ตัวอักษรเซลล์ตัวใหญ่ๆอะ
ใช่ไหมกระโดด เข้าหา เดินเข้าไปแบบโอ้โหไม่ทันรู้ตัวเลยอะค่ะนะโอ้เหมือนมีมนต์ขลังอะไรบางอย่าง ไม่
บางคนก็บอกว่าเงินเดือนขึ้นทุกปี
แต่รายจ่ายก็ขึ้นตาม และสุดท้ายก็ไม่เหลือ อืม ครับ ใช่ถูกต้องถ้าเกิดว่าเราลองคิดกลับ เงินเดือนขึ้นทุกปี ส่วนที่ขึ้นมาตรงนี้ค่ะ เอาไปทำอะไร อืม
อาจจะเอาไปลงทุนเพิ่ม
หรือว่าเรามีเป้าหมายอะไรเอาให้ ชัดเจนแล้วก็ไปทำตรงนั้น ครับอื
ส่วนค่าใช้จ่ายที่เราใช้จ่ายประจำตรงนี้ค่ะ

เมื่อสักครู่คุณอรพันธ์บอกว่าอยากจะให้ลองแยกดู
ว่าค่าใช้จ่ายอะไรเนี่ยมันเป็นสิ่งที่จำเป็นหรือไม่จำเป็นอย่างไร
แต่บางคนก็บอกว่าทุกอย่างที่ฉันจ่ายมันก็จำเป็นของฉันหมด
เรามีวิธีในการเลือกยังไงว่าอะไรจำเป็น
หรือว่าอะไรมันเป็นแค่การสนองความต้องการชั่วครั้งชั่วคราว
จำเป็นต้องบอกว่าถ้าไม่มีเนี่ยไม่ได้ ต้องมี อืม
ถ้าเกิดว่าไม่มีเนี่ยฉันอยู่ไม่ได้เลย

จำเป็น แต่ ว่า แต่ แพง เสื้อผ้าแพงๆก็อาจจะไม่จำเป็น

หรือบางทีบอกว่าตัวแพงๆมันอาจจะอยู่ได้นานอยู่ได้ทน
ถามว่าซื้อได้ไหม ซื้อได้แต่อาจจะไม่ต้องบ่อยมาก ครับ อืม
เพราะฉะนั้นสิ่งจำเป็นของแต่ละคนก็อาจจะไม่เหมือน
อาจจะไม่เหมือนกันไม่เท่ากันด้วย
ก็ลองพิจารณาดูว่าของท่านเนี่ยมีอะไรที่จำเป็นหรือไม่จำเป็นอย่างไร
เพราะฉะนั้นการทำบัญชีรายรายจ่ายก็อาจจะทำให้เราคิดได้ง่ายขึ้นไหมครับ
บางคนไม่รู้ ว่าทั้งทั้งเดือนนี้จ่ายอะไรไปบ้าง ง่าย

พอบอกว่าบางทีได้เงินมาสมมติว่าเดือนละห้าหมื่น นะคะ ครับ
เหลือใช้เท่าไหร่ไม่รู้หรอกต้องจ่ายหนี้ก่อนอืม
เพราะว่าปกติเนี่ยเราบอกว่าเราจะมีค่าใช้จ่ายค่าใช้จ่ายประจำ ใช่ไหม ครับ

ผันแปรแบบประจำอาจจะ ค่าโทรศัพท์แต่ละเดือนอาจจะไม่เท่ากันนี้ ใช่
ใช่ เดือนนี้โทรพูดเยอะหน่อยคุยเยอะหน่อยก็

ใช่ค่ะแล้วก็ต้องมาดูว่าในส่วนของค่าใช้จ่ายประจำเนี่ย
มีในเรื่องของการออมและการลงทุนแล้วหรือยัง

ถ้าเกิดว่ามีแล้วนี่ถือว่าโชคดีมากๆที่กันเงินตรงนี้เอาไว้ก่อน
สำคัญก็คือต้องให้ความสำคัญกับเรื่องการออม
ไม่ใช่ว่าใช้เหลือแล้วค่อยมาออม เพราะฉะนั้นมันจะไม่ได้ออม

เพราะเราจะคิดว่าตรงนี้ก็สำคัญตรงนี้ก็จำเป็น
ครับ ครับ เงินในกระเป๋ามีฮะพอมีปุ๊บมันก็จะโดนดึงออกไปง่ายๆ
แล้วถ้าสมมุติว่าเราคิดแล้วว่าสิ่งของเนี้ยอาจจะมีความจำเป็นกับเรา
เราคงต้องซื้อแหละ แล้วเราจะบริหารจัดการยังไง
ถ้าอาจจะเป็นของชิ้นใหญ่ที่มันมีราคาสูง
ของชิ้นใหญ่มีราคาสูงจำเป็นแล้วพิจารณาแล้วถูก ไหมคะครับ
ทีนี้ก็ต้องมาดูเงินในกระเป๋าของเรา
เงินใหม่ที่จะเข้ามาแต่ละเดือนเป็น ยังไงนะคะครับ

คือเงินที่เราสะสมเอาไว้เนี่ย มีไหมครับ
ถ้าบอกว่าเงินเก่าไม่มีเลย อันนี้แทบจะต้องพับเก็บไว้ก่อนเลยถูกไหมคะ อ่าฮะ
สมมติว่าของชิ้นใหญ่ที่คุณบอยบอกคืออะไร
รถยนต์ก็ได้มีความจำเป็นว่าต้องใช้สำหรับการทำงาน
สมมุติสักล้านหนึ่งมูลค่า
คันเก่าที่ใช้อยู่อาจจะเก่าเกินไป
ถ้าเกิดว่า turn คันเก่าไปได้ห้าหมื่น แต่คันใหม่ล้านหนึ่ง ครับ อืม
แล้วเขาบอกว่าถ้าจะดาวน์เนี่ยควรจะสัก สองแสนห้าหมื่น หรือว่า ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถูกไหมคะอ่าฮะ
เท่ากับว่าคุณบอยต้องมาดูอีกสองแสนมีหรือเปล่า

ถ้ายังไม่มีอดทนใช้คันเก่าไปก่อนอีกสักระยะหนึ่ง
เพราะว่ายังไงเนี่ยราคาคงไม่ต่ำกว่า ห้าหมื่น ไปมากเท่าไหร่แล้วล่ะ อด

ใช่ก็จะน้อยแหละ แล้วอดทนใช้ต่อไปและเก็บไอ้สองแสนตรงเนี้ยครับ
เพื่อที่จะ มาดาวน์ให้ได้ก่อน ค่ะ อืม อืมครับ
ถ้าหามาได้แล้วปุ๊บก็มาถึง step ต่อไป
ใช่ไหมคะก็คือมีเงินละ สองแสนห้าหมื่น ที่จะไปวาง
เพราะฉะนั้นต้องมาดูอีกว่าถ้าเราจะเอารถคันนี้จริงๆอะหนึ่งล้าน
บาท สองแสนห้าหมื่น เงินดาวน์มีแล้ว ครับ
ต้อง ดูฐานะการเงินของผมตอนนั้นด้วยไหม
ใช่ แล้วก็ดูรายได้คุณบอยว่ามีเท่าไหร่

เขาบอกว่าควรจะมีภาระหนี้ต่อเดือนไม่ควรเกินสัก สี่สิบ

ถูกต้องถ้า ห้าหมื่นก็บอกว่าไม่ควรเกินสักสองหมื่น ครับ อ่า
ที่จะต้องจ่ายต่อเดือน รวมทุกอย่างใช่ ไหมครับใช่ ค่ะรวม

ต้องใช่ค่ะ ถ้าไม่มีบ้าน

โดยปกติเขามักจะผ่อนสักเท่าง่ายๆที่ ห้า ปี

ต้องผ่อนเดือนหนึ่งประมาณ หมื่นสามพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาท อ่าก็

ถูกต้อง แต่ว่าระหว่างทางมีอะไรเกิดขึ้นอืม
ค่าน้ำมัน เติมสัปดาห์ละกี่ครั้ง อ่าใช่

นะ ถูก ต้อง อ่ามีรถก็จะมีมีค่าใช้จ่ายตามมา แบบ นี้
ประกันปีหนึ่งก็ต้องเสีย
อีกเท่าไหร่เกือบสองหมื่นอะไรอย่างนี้

ค่าเสื่อมสภาพเปลี่ยน น้ำมัน เครื่อง อ่าก็ต้องไป ตรวจอ่า
ค่าล้างรถล้างเองดีกว่าหรือเปล่า อืม

ว่ามันจะมีค่าใช้จ่ายอะไรตามมาบ้าง ใช่
อันนี้คือการวางแผนเรื่องของ ของการใช้จ่ายเงิน ถูกต้องใช่

สมมุติว่าผ่อน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไม่เกิน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของของรายได้
แต่บางคนเนี่ยบอกว่าถ้าถ้า สี่สิบเปอร์เซ็นต์จริงๆ ฉันผ่อนอะไรไม่ได้เลยนะอย่างเงี้ย

บางที่บอกบางสถาบันการเงินให้ถึง ห้าสิบเปอ
แต่ถามว่าถ้าเกิดว่าเราต้องหมดเงินครึ่งหนึ่ง

เราจะใช้ชีวิตของเราเนี่ยค่อนข้างลำบากแล้ว อืม
ถ้าเกิดบอกว่าเคสนี้ มีบ้าน ครับ

ครับ อ๋อ แต่ถ้าเกิดว่าต้องเช่าบ้านด้วยทำไง

ใช่แล้วลดบอกว่ามูลค่าก็จะลดลงไปเรื่อยๆด้วย เอออ่า
อาจจะเหลือเท่า ห้าหมื่น ไอ้คันแรกของเรา
แต่ต้องใช้เวลานิดนึงนะ อ่าอ่างั้น

เพื่อที่จะยกตัวอย่างให้เห็นภาพชัดเจนขึ้น
สมมุติว่าผมมีโคต้าจ่ายหนี้ได้เดือนละ สองหมื่น บาท

ซื้อได้ แต่อาจจะตึงมืออย่างที่บอก นะคะอืม
อาจจะบางคนบอกอุ๊ยฉันจะผ่อนเต็มเลยได้ไหม

ว่าเราจะดาวน์แค่ สองแสนห้าหมื่น หรือว่า ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ครับ

ใช่ หรือว่าเราบอกว่าเราอยากจะผ่อนมากกว่านี้ก็ได้

จากที่เมื่อกี้เราบอกว่าผ่อนสัก ห้า ปีใช่ไหมคะ
อาจจะบอกเอ๊ะผ่อนเหลือสักสี่ปีดีไหม ครับ
อันนี้ก็ได้แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นให้ดูแรงของตัวเองด้วย
เพราะถ้าเกิดว่าฉุกเฉินต้องการใช้เงินนะคะ
ครับ เราบอกว่าฉันไม่ผ่อนหรอกหมื่นสามผ่อนไปเลย
เรามีเงินสำรองเพียงพอสำหรับตรงนี้หรือเปล่า
หรือว่าจะมีเงินสักนิดนึงเพื่อให้เกิดความยืดหยุ่นคล่องตัวกับเราหน่อยจะดีกว่าไหม ครับอื
ไม่เช่นนั้นเดี๋ยวมันจะไปกระทบกับแผนการออมระยะยาวของเราได้ ถูกต้อง
ใช่ค่ะ แล้วถ้าเกิดอยู่ๆโชคดี บริษัทจ่ายโบนัส บอกว่าอยากจะปิดหนี้รถดีไหม ไม่แนะนำ

ค่ะเพราะอันนั้นเขาเป็นดอกเบี้ยแบบลดต้นลดดอก
ก็คือต้องเข้าใจก่อนว่าหนี้ที่เรามีเป็นหนี้แบบ

เพื่อที่จะได้บริหารจัดการให้ถูกต้อง

แล้วถ้ามีหนี้หลายก้อนนะครับเราจะเลือกยัง ไงว่าจะจ่ายอันไหนก่อนดี ค่ะ
จ่ายไหนก่อนดีต้องดูว่าอันไหนกระทบกับชีวิตเรามากที่สุดก่อนนะคะ ครับ
ถ้าเกิดว่าเราไม่จ่ายอันเนี้ยชีวิตฉันล่มแน่ๆ ต้องเลือกอันนั้น อืมครั
แต่ถ้าเกิดว่ารถเนี้ยจ่ายไม่ไหวทำยังไง
ตอนที่เราได้มานี่เราไม่ได้เป็นเจ้าของนะคะ ครับ
ครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราผ่อนไม่ไหวตึงจริงๆเขาก็มีสิทธิ์ที่จะเอาไปได้

บางคนบอกว่ามีบัตรเยอะๆอันตรายนะครับอย่างนี้เดี๋ยวจะไปรูดใช้อะไรอย่างนี้
มีได้แต่ว่าเวลาที่ใช้แล้วเขากำหนดชำระเมื่อไหร่ต้องอย่าเกินนะคะ ครับ
จ่ายเต็มจำนวนไป ตามระยะเวลาตรงนี้ถือว่าเป็นการใช้บัตรเครดิตได้อย่างถูกวิธี อืม
ก็เป็นเครื่องมือในการบริหาร เงินบริหาร สภาพคล่องของเรา แบบนั้นได้ ถูก ต้องใช่ ค่ะ
การวางแผนเรื่องของการใช้จ่ายนี่มันมีความสำคัญกับการไปถึงเป้าหมายทางการเงินของเราอย่างไรบ้างครับคุณอรพันธ์ครับ มาก
เพราะว่าทุกวันเนี่ยค่ะแค่ก้าวเท้าออกมาจากบ้านก็จ่ายเงินแล้วนะคะ ไม่มีวันไหนหรอกค่ะที่ออกมาจากบ้านแล้วเงินเราไม่ได้ออกมา อืม
เพียงแต่ว่าเราต้องรู้มีสติในการที่ที่จะใช้อยู่ตลอด ว่าเราจะใช้จ่ายอันเนี้ยไปเพื่ออะไร
ครับ นะคะเพราะฉะนั้นต้องพยายามดูตัวเราอย่าฟุ้งเฟ้อไปตามสังคม นะคะแล้วเราก็จะได้มีเงินเหลือเก็บมากขึ้นอืม อืม ครับ
เพราะฉะนั้นหลังจากบริหารการใช้จ่ายแล้วมีรายได้มาแล้วเงินเหลือนี่ก็อย่าลืมเอาไปลงทุนด้วย

อยากจะให้ชี้ถึงความสำคัญของการลงทุนอีกสักครั้งหนึ่งครับ ค่ะ
ถ้าเกิดในเรื่องของการลงทุนอะออมก่อนรวยกว่า อันนี้หลาย ๆ คนก็ได้ยินแล้ว ใช่ไหมคะ ครับ
การลงทุนก่อนก็ย่อมมีโอกาสจะรวยกว่าด้วยเช่นกัน เพียงแต่ว่าต้องเลือกการลงทุนที่เหมาะกับสไตล์ของเราเอง
อย่า ลอกใคร เพราะว่าแต่ละคนมีเป้าหมาย มีจุดมุ่งหมายต่างกัน มีระยะเวลาที่ต้องการแตกต่างกัน ครับครับ
อืม เพราะฉะนั้นลอกกันไม่ได้ต้องศึกษาให้ดีก่อนแล้วค่อยเริ่มลงทุน อืมครับ
ซึ่งทางกองทุนบัวหลวงนะครับเขาก็พร้อมที่จะเป็นที่ปรึกษาที่ดีให้กับคุณผู้ชมนะครับ
เราหาได้แล้วเราใช้เป็นแล้วเราก็ต้องลงทุนให้เป็นเพื่อต่อยอดเงินออมของเรา
ให้มันมีการงอกเงยขึ้นมาด้วยนะครับเราถึงจะบรรลุเป้าหมายการเงิน
โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของการเกษียณอย่างมีความสุขนะครับ

อยากจะให้ทุกคนเนี่ยนะครับพออายุมากขึ้นก็จะมีสุขภาพทางการเงินที่แข็งแรงไปพร้อมๆ
กับสุขภาพทางด้านร่างกายด้วย ลองโทรมาพูดคุยกับทางกองทุนบัวหลวงได้นะครับ

พรุ่งนี้ยังคงมีเนื้อหาสาระเรื่องของการลงทุนมาฝากกันกับรายการรวยหุ้นรวยลงทุนนะครับ
วันนี้เวลาหมดแล้วคุณอรพันธ์ผมเฉลิมพรและทีมงานลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ